มาดูที่ถนนหน่อยค่ะที่ถนนคราวนี้นี่เป็นกระบะตู้ทึบนะ
กับมอเตอร์ไซค์ฝั่งกระบะตู้ทึบกำลังจะยูเทิร์นฝั่งมอเตอร์ไซค์มาทางตรง
เดาออกใช่ไหมคะว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบ นี้ค่ะครับ
กลางคันกลางลำมาแบบนี้โอ้โหแล้วดูสภาพมอเตอร์ไซค์สิ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยฟุบแน่นิ่งไปเลยนะฮะ ใช่ค่ะ
เหตุการณ์นี้กระบะส่งสินค้ากระบะตู้ทึบคันนี้
เขาอยู่ข้างทางแล้วนะแล้วกำลังจะกลับรถไง
จังโอ้โหมอเตอร์ไซค์ที่มาทางตรงอัดกับกระบะ
นี่เกิดขึ้นตรงทางหลวงหมายเลขหนึ่งศูนย์สองศูนย์นะคะ
เชียงรายเทิงขาออกมุ่งหน้าเทิงค่ะทีนี้พอกู้ภัยได้รับแจ้งเหตุเนี่ย
ก็รีบไปเลยฝั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์โอ้
อันนี้เอามอเตอร์ไซค์เข้าข้างทางแล้วนะคนขี่อายุสามสิบสองปีค่ะ
นายสุรชาติบัวไขหัวแตกสิเห็นไหมสภาพเลือดแบบนี้คุณผู้ชม
แน่นหน้าอกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะแล้วรถเนี่ยรถโตโยต้าวีโก้รถกระบะส่งของเนี่ย
ฝั่งขวาก็มีรอยโดนชนเพราะว่าโดนอัดเข้ากลางคันเลยค่ะ
ทีนี้มอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ก็อยู่ในสภาพพังเสียหาย
เดี๋ยวตำรวจบอกว่าจริงมันก็ได้จากหลักฐานจากกล้องวงจรปิดแล้วนะ
ชัดเจนฮะ ใช่ค่ะเดี๋ยวต้องรอคนเจ็บนะ
คือฝั่งคนขี่มอเตอร์ไซค์คงต้องเรียกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็เดี๋ยวคงต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมาย